พี่ข้อมูลมันไม่หายเยอะหรอก

แล้วก็เอาอีกเครื่องนึงเนี่ยมาวางข้างกัน

เหมือนที่คุณดูดบ่อยอย่างเงี้ยคุณก็วาง ก็คุณก็เคยดูดไม่ใช่เหรอไอ้เครื่องเนี้ย

รี่หมดอะจูบตุ้มตามหอมแก้มแล้วก็ลงหมดแม่คุณแม่ ทำวันนี้นะ อืมทำวันนี้แหละเดี๋ยว
เรียกลูกน้องมา เออพรุ่งนี้เมย์ซื้อเคส พรุ่งนี้ต้องได้เห็นนะ เคสอะเคสโทรศัพท์

เนี่ย ไม่มันไม่ได้มันหนุ่ม นี่เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมงงว่าทำไมคือโทรศัพท์เขาแตกระแหงเนี่ยเดี๋ยวจะบาดหน้าเอา ตรงเนี้ย ไม่ใช่หรอก คือไอ้อย่างเงี้ย
แต่โทรศัพท์นางไม่ได้ยินแล้ว ก่อนหน้า ไม่โทรศัพท์นางแตกไปทีหนึ่งแล้ว ตอนที่นะพี่โทรไปแล้วนางรับโทรศัพท์ แล้ว ไม่ได้ยินเสียงด้วยเหรอ อ๋อ
นางก็รีบแล้วโทรศัพท์ก็หน้าจงหน้าจอแตก นาง ก็ไปเปลี่ยนทีนึงแล้วที่อย่างนั้นไม่กลัวมันหลุดหรือไง แตกหมด แล้วอะอ๋อไปเปลี่ยนที่ร้านไงพี่ ไม่ใช่ สรุปแล้วคือฝุ่นมันติดในลำโพงมันก็แค่แบบว่าเอาไอ้ แปรงสีฟันขัดขัดขัดขัดมันก็ดังแล้วนะ ไปหมดแล้ว อะไร ปัดปัดนิด นึง

หูนะไม่ได้นะพี่ไปทำเถอะมันแตกของ เปลี่ยน